คุณผู้ชมครับไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวเป็นการถ่ายทอดเคล็ดลับวิชาจากรุ่นสู่รุ่น
เป็นวิทยายุทธ์เลยทีเดียว อะไรจะขนาดนั้น
นี่คุณผู้ชมที่โคราชคือเขาให้ผู้สูงอายุมาถ่ายทอดวิธีในการจับปลาทอดแหส่วนคุณผู้หญิงก็เรียนรู้วิธีการทำอาหาร สูตร โบราณเลยนะ จ้าอ๋อ
จ้า นี่ครับคุณผู้ชมครับที่บริเวณห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลกระเบื้องใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาก็ที่โคราชนั่นแหละ
เขาให้บรรดาผู้สูงอายุที่มีความสามารถมีประสบการณ์อันยอดเยี่ยมในการจับปลาสอนการทอดแหเวียงแหแบบนี้

เรียนรู้จากบนบกก่อนไอ้หนู
ก่อนที่เจ้าจะเป็นผู้ใหญ่ลงไปจับปลาในน้ำนั้น
เจ้าต้องจับปลาบนบกให้ได้ซะก่อน

ถ่ายทอดวิชากันแบบนี้ให้กับน้องเด็กนักเรียนนะครับ

ได้เรียนรู้ทักษะเรื่องของกิจกรรม
ในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นขององค์การบริหารส่วนตำบลกระเบื้องใหญ่

น้องหนูเขาก็จะได้เรียนรู้อีกหนึ่งอย่าง
เป็นประสบการณ์ใหม่เรื่องการทอดแหเรื่องของการจับปลาว่าในสมัยก่อน

ทอดแหบางคนเด็กๆน้องๆหนูๆถามคุณลุงคุณตาบอกอ้าวแล้วไหนกระทะไหนน้ำมันล่ะครับ ผมชอบแบบก เออไม่มีตะหลิวด้วยค่ะครู
กรอบๆนะครับเอาทอดนาน ๆ ทอดแบบทอดเหวี่ยงเข้าไปอย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับเพื่อที่จะได้ปลามาก็นอกจากนี้ยังมีการสอนการดักจับปลาด้วยนะ อาไม่ใช่ทอดอย่างนั้นสิคุณ
ดักจับปลาด้วยมือ
แบบนี้นักเรียนเขาควรจะรู้ไว้ว่าบางทีถ้าเกิดไม่มีแห

นี่แบบนี้มันจะมีเครื่องที่เอาไว้ดักปลา

คืออุปกรณ์ดักปลามีหลายรูปแบบ
ถูกต้องนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบหนึ่ง
เขาเอาไว้ดักปลาตามร่องน้ำต่าง
พอน้ำไหลผ่านปลามันก็ไหลมาด้วย
มันก็จะไปติดอยู่ในนั้นแหละ
เสร็จปั๊บก็เอามากินได้เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
ที่คนไทยสมัยก่อนเขาทานปลากันนะ
เขาทานปลาจากการจับแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ

นี่เลยอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ
ต้องสอนในการสารแห
คุณจะมีแหเป็นของตัวเองถ้าคุณไม่สารมันแล้วคุณจะมีได้ยังไง

ความรักยังต้องสารสัมพันธ์ส่วนการสารแหนั้นต้องใช้เท้าครับ

เพราะว่าคืออยู่บ้านคนเดียวจะให้ใช้อะไรช่วย
แบบนี้คือน้องเขาจะได้รู้ไงวิธีการสาร
เครื่องมือในการดักปลาแต่ละชนิด

กลับไปบ้านจะได้ไปทำกับคุณพ่อคุณแม่ได้
แล้วพอทำเองได้ก็สามารถไปดักปลาเอามาทานเองได้นะครับ
คุณผู้ชมครับเอ้านี่คือกิจกรรมของเหล่าบรรดานุ่ม

จ้ามาทอดอาหารกินกันดีกว่า

เขาก็มีการสอนกิจกรรมในการทำขนมไทยให้กับสาว

มารวมตัวกันสอนให้น้องนักเรียนนักศึกษาสาวนี่แหละครับ
ได้เรียนรู้เสน่ห์ปลายจวัก
การเป็นแม่ศรีเรือนที่ดีทำยังไง
นี่ มือบีบนวดบีบนวด ดูวิธีการนวด
น้องหนูนี่เขาก็มีความสุขยิ้มแฉ่งเลยทีเดียว
แต่ละอย่างนะครับก็ทำออกมาได้น่ากินน่าทาน
นี่ อันนี้เหมือนทำเป็นตัวคลองแคลงใช่ไหมคะ?
อารมณ์แบบนั้นแต่ละอย่างมันเป็นอาหารแบบว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเห็นแบบนี้แล้วนี่
ใช่ค่ะเสน่ห์ไปจะกวักค่ะกวักของเข้ามากินอย่างเดียว
เรียนเชิญนะครับใครที่มีความต้องการจะเช่าบูชาองค์นี้เช่าไม่แพงครับ
พาเอาไป บูชาที่บ้านได้

น้ำแดงอย่าให้ขาดปลาต้องโกอย่าให้พลาด

เอาจริงๆแล้วเนี่ยคือต้องบอกว่าเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยไม่ได้มีโอกาสเห็นภูมิปัญญาวิถีชีวิตของคนเฒ่าคนแก่ในสมัยก่อนตั้งแต่การที่สานแห โอ อืม เห็น้ ไหม

ใช่ค่ะสมัยก่อนกว่าจะจับปลาได้แต่ละทีสารแหก่อนแหชำรุดมีวิธีการซ่อมยังไงบ้าง
ถูกต้องนะคะก็ได้เห็นภูมิปัญญาได้เรียนรู้ภูมิปัญญาของผู้เท่าผู้แก่
ได้สืบสารกันไปก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีที่นำเสนอกันในวันนี้